คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าได้มีการประสานให้สารวัตร
สอนอบางพลัดนะฮะที่ไปลวนลามดาราสาวเนี่ย
ไปรับทราบข้อกล่าวหากระทำอนาจารย์ในวันนี้นะครับ
ขณะที่โคศกนะครับโคศกบชนยืนยันบอกว่า
ไม่มีการแทรกแซงเรื่องนี้นะครับผิดว่าไปตามผิด
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษกนะครับ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยความคืบหน้ากรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนพาดาราสาวซึ่งเป็นผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจสนคันนายาวบอกว่า
ถูกตำรวจตำแหน่งสารวัตรสอนอบางพลัดกระทำอนาจารย์เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ตอนนอนหลับอยู่บนโซฟา หลังจากนะฮะ ไปงานเลี้ยงกับเพื่อนๆนะครับ
โดยขณะนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนสนคันนายาวนะครับได้ประสานให้เพื่อนของผู้เสียหายเนี่ยมาเป็นพยานมาสอบปากคำนะครับ
และจะประสานผู้ถูกกล่าวหามารับทราบข้อกล่าวหากระทำอนาจารต่อผู้มีอายุเกินกว่า สิบห้า ปีในวันนี้ครับ
เบื้องต้นผู้ถูกกล่าวหารับว่า อยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะแต่เรื่องพฤติการทางคดีนั้นยังไม่ได้ให้การกับผู้บังคับบัญชาแต่อย่างใด
ส่วนความผิดด้านวินัยนะครับเมื่อวานนี้พันตำรวจเอกปริญญาเหลืองอุทัยท่านผู้กำกับการสนบางพลัดสั่งตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
นอกจากนี้นะครับพลตำรวจตรีจิรสันนั้นท่านยังระบุอีกว่าจากการตรวจสอบประวัติเบื้องต้นไม่พบว่าตำรวจนายดังกล่าวเคยถูกร้องเรียนความผิดในลักษณะนี้มาก่อน
ขณะนี้เจ้าตัวลาหยุดพักผ่อนตามสิทธิของข้าราชการเป็นเวลาห้าวันนะครับ ทั้งนี้หากคดีอาญามีโทษจำคุกก็ต้องนะครับ
ดำเนินการ ด้านวินัยร้ายแรงด้วย
ซึ่งมีโทษสูงสุดถึงขั้นให้ออกจากราชการ
และขอยืนยันว่าตำรวจไม่ช่วยกัน
จะไม่มีการแทรกแซงใดครับ